จังหวะที่พูดคำว่าพุทธปิติอิ ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงกล้องข้างหลัง ปิติอิ เหมือนสวดตาม จังหวะที่เหมือนเป็นคำทายเสียงพี่แจ๊คเราจะได้ยินเสียงกล้องมาแต่ไม่ใช่เสียงตัวเอง เป็นเสียงคนแก่ อืม สวดเหมือนสวดตามอืมอืม อืมอืม พอเคลิ้ม
เสร็จปุ๊บพี่แจ๊คเหมือนเหมือนตัวเองฝันว่าคุณตามายืนปลายเท้า แล้วก็เรียกหม่อม ขึ้นไปถ้ำกัน
ก็บอกคุณตาพระไม่ไปนะ จังหวะที่ผมจะวกตัวกลับในฝัน ผมได้ยินเสียง บุญมันได้แค่นี้

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
และก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหาของรายการในค่ำคืนนี้

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องหลอนอยากเก็บไว้คนเดียว
หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันเคียงข้างกันแบบนี้ในสถานีผีดุของเราครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเขย่าโสดประสาทเปิดโลกทัศน์ความหลอนให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนวันนี้
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่ค่ำคืนวันนี้เขามานั่งอยู่ข้างผมมาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย
ท่านผู้นี้เป็นเจ้าของเรื่องห้องหรูโซนหลอนวิญญาณ
ร้องไห้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับยินดีต้อนรับคุณชิฮะสวัสดีครับคุณชิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่แจ็ค สวัสดีครับสวัสดี ครับ
เพิ่งเคยเห็นหน้ากันครั้งแรก ขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆที่มา เยี่ยมเยียนสถานีผีดุ นะฮะ ใช่ครับผมยินดีครับ ครับผม
ครับแล้วก็หลายๆเรื่องที่คุณชี้โทรมาเล่าก็จะมีความตื่นเต้นน่ากลัวที่แตกต่างกันไป ครั้งนี้ก็เหมือนกันมีเรื่องมาฝากเราชาวสถานีผีดุด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นถามคุณชี้ก่อนเลยว่าผมมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณชี้เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับผม ใช่ครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ไม่เชื่อเลยครับ เป็น ศูนย์ครับ ตอนนี้ครับ เป็นศูนย์เลยเห รอ เออ
ปกตินี่เต็มร้อยนะ อันนี้ทะลุไปนู่นเลยนะ โลกนี้มีผีแน่นอน ถูกต้องครับสองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าจากประสบการณ์ที่ เห็นด้วยตาตัว เอง และสัมผัสด้วยตัวเองผมกล้าพูดว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม อืม อืมอืม อืม โอ้โหแน่นอนคุณชิมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราก็ จะมีเรื่องมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน วันนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องสั้นๆ หม่อม หม่อมในที่นี้เนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดคือเป็นครับใช่ครับผมหม่อมครับผม

ความเชื่อ สิ่งที่เป็นอีกภพภูมิหนึ่ง โลกหลังความตาย อีกมิติทับซ้อนอันเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยว่ามันมีจริงอยู่ และมีและโลกของเขามันดำเนินคู่ไป ควบคู่ขนานกับสิ่งที่เราดำเนินในชีวิตประจำวันด้วยเช่นกัน อืม โลกหลังความตาย อืม อืมครับ เรื่องนี้นะคะผมต้องขออนุญาตเล่าด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าผู้ที่ถูกอ้าง อืม
กล่าวถึงและบุคคลในต้นเรื่องนี้ยังมีชีวิตอยู่และยังยังยังยังอยู่ที่วัดนู้นก็คือ หลวงปู่ที่ผมได้ไปบวชเป็นเป็น พระด้วยเอง ใช่ครับหลวงปู่ท่านยังอยู่ แล้วท่านก็เป็นเจ้าวัดที่จำวัดอยู่ที่นี่เป็นพระรูปเดียว บน วัดนี้นะครับผมผมจะขออนุญาต ทโอเคอ๋อปู่ท่านยังอยู่ โอเคโอเคโอเค อืม ครับ เดี๋ยวนะหมายถึงว่าท่าน อยู่ รูป เดียว ในวัดวัดนี้ทั้งวัดเนี่ย นะ่านยังอยู่ รูป เดียวแล้วก็ ถูกต้องครับแล้วก็มีเด็กวัด แต่คือท่านน่ะจะมีพระ
ที่เป็นพระจรที่มาขอจำวัดจากวัดล่าง เราเรียก กันว่าวัดบนวัดล่างครับเพราะว่าวัดท่านอยู่บนเขา แล้ว location เนี่ยจะห้อมล้อมไปด้วยภูเขาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดเลย อ๋อ โอเค อืม อืมพระที่ที่ว่านี่คือพระที่เดินธุดงค์มาอาจจะมา จำวัดที่ นี่อืมโอเค ถูก ครับ ใช่ครับ แล้วก็เป็นพระที่อยู่จำวัดที่อยู่อ่า อ่าอยู่ที่หมู่บ้านข้างล่าง ขึ้นมาปฏิบัติอยู่บนถ้ำ ครับผม เอ่อต้องย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้ว อืมอืมโอเค

ทางหลวงหมู่บ้านทางหลวงชนบทซึ่งมันจะเป็นลาดยางผสม เรียกว่าลูกรังดินแดงอะครับผม ประมาณยี่สิบกิโลเมตรก็จะมีที่เรียกว่าบ้านล่างเนี่ยคือจะเป็นพื้นที่ทำกินของ ชาวบ้านเขานะครับพอประมาณขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราจะผ่านอ่างเก็บน้ำที่เป็นของหมู่บ้านนั้นแล้ว กอืม ครับ อืม ครับ็ขับรถขึ้นเขาซึ่งเป็นดินลูกรังล้วน อีกสองกิโลเมตร เพื่อจะไปถึง อืม อืม
แต่ด้านในเนี่ยจะเป็นโถงกว้าง ครับ ด้านนั้นนะฮะหลวงปู่สมภารผู้บุกเบิกวัดเนี่ยเข้าไปสร้างพระประธานปางนาคปรก
หลังหินงอกหินย้อยซึ่งเป็นลูกพญานาค ครับผม
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอกรมอุทยานเข้ามาเรียกว่าดูแลจัดการพื้นที่
ก็ต้องโยกวัดลงมาที่อยู่บนเขาอะฮะลงมาข้างล่าง อืม
ชาวบ้านยกพื้นที่ของตัวเองให้สร้างวัดในพื้นที่สิบไร่ ครับ
รู้สึกเหมือนปิติน้ำตาไหลออกมาเอง
ความรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราได้กลับบ้านเก่าเลยที่เราไม่ได้มาจากสถานที่นี้เลยตั้งแต่ครั้งแรก
เรารู้สึกอิ่มใจแล้วเราก็รู้สึกดีใจว่าที่หลวงปู่เมตตารับเราเป็นลูกศิษย์เลย นะครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมได้ในในทุกครั้งที่มากราบหลวงปู่
ผมพูดกับหลวงปู่ทุกครั้งว่าถ้ามีเวลาจะกลับมาปฏิบัติภาวนาที่วัดนี้ อืม
หลวงปู่ก็ก็เบรกไว้ว่าถ้าทำไม่ได้ อย่าเพิ่งลั่นวาจาอย่าเพิ่งพูด อืม อย่าเพิ่งพูด อืม
เดี๋ยวจะไม่ดีกับตัวเราแล้วณตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ
แต่ในทุกครั้งก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพมาเนี่ยผมจะพูดกับหลวงปู่ว่า
อีกสองอาทิตย์อีกเดือนหนึ่งผมจะกลับมาไหว้ปู่นะครับ
จะกลับมาปฏิบัติสามวันแล้วผมทำไม่ได้
เพราะอาจจะติดเรื่องของการทำงาน เรื่องของเวลาเราไม่ตรงกัน อืม
ในทุกๆครั้งที่ผมได้มีการ พูดไปละทำไม่ได้พี่แจ๊ค
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราคือการทำงานติดขัด
อยู่ๆก็ถูกตำหนิโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย จากเจ้านายจากเพื่อนจากครอบครัวเราก็เลยกลับมามอง อืม
ไปปรึกษาหลวงปู่ว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงปู่แจ้งว่า
เหมือนเหมือนเหมือนท่านท่านเชิงสอนเราว่าสัจจะวาจาสำคัญ
เพราะว่าสถานที่นี้ ทำความเชื่อคือเหมือนเป็นมิติทับซ้อน
กับอีกมิติหนึ่งพี่แจ๊คเชื่อเรื่องเมืองลับแลไหมครับ
ถ้าถามผมเหรอผมกลางครับไม่เคยเห็น
จะเคยได้ยินชื่อมากกว่า ประมาณนี้
หลวงปู่ท่านบอกว่าเราพูดไปแล้ว
แล้วเขาได้ยินแล้วเขาก็มารอ
ในสิ่งที่เราจะทำให้แล้วเราไม่ได้ทำ
มันเลยทำให้เราติดขัดอยู่แบบนี้
จนในที่สุดแล้วนะฮะผมเลยตัดสินใจลาออกจากงานพี่แจ๊ค
จากงานประจำที่กำลังไปได้ดี
ออกมาเราคิดว่าเราอิ่มตัวกับมันแล้ว
บอกกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ผมขอมาบวชที่วัดนี้
บวชพระ นี่เป็นที่มา
พอเสร็จปุ๊บถึงวันกำหนดวันบวชนะครับ
ผมก็ไม่ได้มานอนวัดก่อนหนึ่งคืนตาม

ให้มาท่องบทขานนาคก่อนทุกอย่าง
แต่ความที่ระยะเวลาค่อนข้างที่จะบีบรัดเข้ามากับ
ความไม่พร้อมของเราในเรื่องของการเตรียมตัวด้วย
หลวงปู่ก็เรียกว่ายกเรียกว่าผ่อนปรนในบางข้อไปนะครับ
ในวันที่ปรงผมหลวงปู่ท่านเดินออกมาจากวัด
คืออย่างนี้ครับคือวัดการที่บอกว่า
ต้องเดินเท้าขึ้นไปสองกิโลเป็นทางลูกรัง
หลวงปู่ท่านเดินเท้าลงมาเพื่อมาจัดงานที่บ้านล่าง อืม
หลวงปู่ท่านแจ้งว่าเหตุผลที่ว่าจัดงานที่บ้านล่างเพราะว่าต้องการให้ญาติโยมมาร่วมกับอนุโมทนาบุญ
เพราะว่านานทีจะมีคนมาบวชจากต่างถิ่น
นี่คือเป็นที่มาในในหลังจากที่มีการทำพิธีบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาถึงที่วัด ผมได้บอกพี่แจ๊คว่า
ระยะเวลาเดือนกว่าที่ผมอยู่กับที่วัดเนี่ย
ข้อแรก ถ้าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว หรือหลังสามทุ่มไปแล้วนะครับ

ข้อที่สอง วันโกนห้ามทำวัด
ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์วัดเช้าหรือสวดมนต์วัดเย็น
ข้อสามวันพระ
ถ้าจำวัดอยู่หรือนอนแล้วได้ยินเสียงอะไร หรือได้กลิ่นอะไร อืม
ก็ให้เจริญสติรับรู้แล้วปล่อยผ่าน
นี่คือสามกฎเหล็กที่หลวงปู่ได้แจ้งไว้นะครับ
ถามว่ามีคำถามไหมอยากรู้ไหมอยากรู้
แต่เราไม่กล้าถามเพราะเรา ค่อนข้างที่จะเรียกว่าคุ้นเคยกับหลวงปู่อยู่แล้วว่าถ้า
อันไหนสำคัญจริงๆ ท่านจะเอ่ยปากเตือนหรือว่าบอกก่อนโดยที่ไม่ต้องถามว่าเหตุผลเพราะอะไร นะครับ อืม อืม
แล้วในช่วงที่ผมเข้าไปบวชอยู่เนี่ยพี่แจ๊คมีพระ เรียกว่าหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับจำวัดอยู่
คือเป็นวะอย่างที่แจ้งไปว่าเป็นพระเรียกว่าเป็นท่านท่านจรมาขอ มาปฏิบัติอยู่ที่นี่
แต่ท่านไม่ได้ประจำอยู่ที่กุฏิด้านล่างท่านไปประจำกุฏิบนเขาบนปากถ้ำ
ก็ในช่วงที่ผมอยู่กับหลวงปู่เนี่ยก็เดินตามท่านลงมารับบาตรครับ ในหมู่บ้านบ้านล่าง
ก็คือเดินเท้าเปล่าลูกรังผ่านถนนมาสองกิโลเพื่อที่จะมารับบาตรท่านแล้วก็ขึ้นมาบนวัด
สามวันแรก หลวงปู่อยู่กับผมตลอดเวลานะครับ
ในคืนแรกนะครับผมพี่แจ๊ค ท่านพูดว่า หลวงปู่จะนอนเป็นเพื่อนเรา แค่สามคืน อืม
แล้วหลังจากนั้นให้เราแยกออกไปนอนกุฏิต่างหาก
ความที่เรามีกุฏิเดียวก็จะแยกคนละมุมกันไปเลยครับ ครับ
วัดนี้เป็นวัดที่ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า อืม
ตกกลางคืนก็คือจะเป็นไฟห่างๆจากแผงโซลาร์เซลล์
แล้วก็ใช้ไฟฉายคาดหัวเท่านั้นนะครับ
กุฏิที่ที่ที่จำวัดอยู่อันเนี้ยนะครับ
เป็นสังกษีขึ้นมาความกว้างประมาณยี่สิบเมตร

ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นทางขึ้นลงวัด
อีกด้านหนึ่งเนี่ย จะเป็นเจดีที่เพิ่งสร้างขึ้นมา
เพื่อเป็นที่เดินจงกลม
แล้วก็ด้านข้างจะเป็นศาล เรียกว่าศาลตายาย นะครับพี่แจ๊คศาลตายาย
สารตายายเนี่ยปลูกอยู่ใต้ต้นโพอันใหญ่ อืม
ซึ่ง รอบต้นโพเนี่ยจะมีรูปปั้นงู อยู่ด้วยทั้งหมด

อารมณ์เหมือนเป็นรูปปั้นพญานาคที่เขาไม่ใช้แล้ว
สามวันแรกผมก็ตื่นมาทำวัดปกติ
เช้าเย็นปกติทำหน้าที่ของสงฆ์เรียบร้อยทั้งหมด

หลวงปู่แจ้งว่าหลังจากที่หลังจากที่ท่านฉันเช้ากันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ท่านมีนิมนต์ไปที่วัดล่าง

บรรดาคือที่บนวัดเนี่ยมีหมาอยู่ประมาณยี่สิบตัวพี่แจ๊ค
ก็คือเรื่องของเรื่องอยู่อยู่กับเราพระรูปเดียวกับหมาทั้งหมด
บอกว่าไม่เป็นไรค่ะหลวงปู่เราเราเริ่มชินกับสถานที่แล้ว
เพราะเรามามาบ่อย
หลวงปู่ก็เลยให้เด็กวัดที่มีอยู่คนเดียวเนี่ยขับรถลงไปให้นะครับ
ซึ่งวันนั้นพี่แจ๊คเป็นวันโกน
ผมลืมไปว่าวันนี้พอมันโกนความที่หนึ่งโทรศัพท์ของเราอะครับ
ไม่สามารถใช้ได้เพราะไม่มีสัญญาณอะไรเลย อืม
แต่แปลกตรงที่ว่ามีหลวงปู่ท่านใช้โทรศัพท์ได้อยู่รูปเดียว
แต่ก็คือโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย ผมกลับมาคิดอีกทีหนึ่งว่าโอเค ก็ถือว่าเราละทิ้งพวกโซเชียล
ต่างๆแล้วตั้งใจปฏิบัติถ้าเราตั้งใจปฏิบัติแค่ช่วงสั้นๆเดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะครับแล้ววันนี้เป็นวันโกนวันแรก
ที่เราอยู่ครบมา ผมลืมไปว่าวันนี้คือวันโกน สวดมนต์ทั้งเช้า สวดมนต์ทั้งเย็น เป็นหนึ่งในข้อห้ามครับพี่ แจ๊ค ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อห้าม อืม อืม
ผมก็สวดมนต์ในในมุ้งที่เราจำวัดอยู่
ติ แล้วก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วสวดมนต์เช้า
สวดมนต์ตอนเย็น พอสวดมนต์ตอนเย็นเสร็จปุ๊บ
ผมรู้สึกแปลกใจคือก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็มานั่งดู
นั่งแบบนั่งนั่งถามว่าเครียดไหมเครียดนะพี่แจ๊คเพราะว่ามัน
ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวหลวงปู่มาค่อยบอก ผมก็ความที่อยู่วัด
อยู่วัดคนเดียวไม่มีอะไรทำพี่แจ๊ค
ผมก็ทำกิจวัตรเลยกวาดลาน ถูศาลา
ในจังหวะทุกครั้งที่ผมถูศาลาเนี่ย
ผมจะเปิดบทสวดมนต์ที่ดาวน์โหลดลงมาด้วย
ซึ่งเป็นบทที่รู้สึกว่าเราเราเราเอ่อเรียกว่าเราคุ้นชินกับบทเนี้ย
และเป็นบทแรกที่จำได้ขึ้นใจ
ก็คือบทมงกุฎพระพุทธเจ้า อืม
จะเป็นบทสวดสั้นๆประมาณว่า
แจ๊ค จังหวะที่ผมถูไม้ไม้ถูพื้นไปด้วย
จังหวะที่พูดคำว่าพุทธปิติ
ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงกล้องข้างหลัง
ก็เอ๊ะ เราก็ไม่ได้สวดดังนี่นะ
ผมก็เลยวางไม้ถูพื้นแล้วไปเร่งโทรศัพท์
ให้ดังขึ้นก็บทสวดก็วนไป
ผมก็ถูไปอิติปิโสวิเซเซอีอีเซเซ
จังหวะที่เหมือนเป็นคำทายเสียงพี่แจ๊ค
เราจะได้ยินเสียงกล้องมา อิติปิโสโส วิเศษอิอิ

ทำไมไม่ได้เสียงตัวเองเพราะว่าเป็นเสียงคนแก่
ผมก็เจริญจิตเหมือนเหมือนพูดพูดในจิตว่า
เรามาบวชเป็นพระใหม่ เรามาปฏิบัติให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม
ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่นี้ขอให้ ท่านมารับบุญไป อืม
สักพักหนึ่งผมจะกลับมา
พื้นต่ออืมผมได้ยินได้ได้กลิ่นยาเส้นลอยมาครับ
เราไม่ได้สูบบุหรี่แต่กลิ่นยาเส้นลอยมาจากไหน
พยายามที่จะไม่คิดอะไรมากพี่แจ๊คก็จำวัดเสร็จปุ๊บ
อ่าทำทำความสะอาดวัดเสร็จก็ค่ำพอดีประมาณหกโมงเย็น
แต่ความที่วัดไม่มีไฟฟ้าอยู่บนเขาแล้วช่วงตอนต้นปีหน้าหนาวด้วย
มืดไวมาก ครับ ข้อห้ามที่สองคือ ห้ามออกนอกกุฏิ
หลังสามทุ่มหรือหลังตะวันตกดินไปแล้ว แต่ความที่ผมอยู่วัดคนเดียว
อยู่วัดรูปเดียว ไม่มีอะไรทำผมก็เดินเรียกว่าเดินสมาธิไปเรื่อย
เดินสมาธิไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บในจิต จิตหนึ่งอะมีความรู้สึกว่า อืม
เราอยากจะเดินไปตรงเนี้ย ซึ่งเป็นทางลงไปทางสามแพร่ง
ที่เป็นทางย้อนขึ้นมาขึ้นวัดทางเข้าวัดนะครับผม ไอ้ตรงจังหวะที่เป็นทางลาดลงไปเนี่ย
ด้านซ้ายจะเป็นทางลงไปหมู่บ้านล่างนะครับ
ด้านขวาจะเป็นไปทางป่าที่เขาไม่ได้ให้เข้าไป แล้วตรงไปข้างข้างหน้าที่ผมบอกว่าเป็นป่ามัน ครับ
แต่ทางตรงป่ามันเนี่ยมันจะมีเถียงนาอยู่พี่แจ๊ค ผมก็ความที่อยู่วัดรูปเดียวนะ
ผมแค่ใส่แค่สบงกับอังสะแค่นั้นเองแล้วก็เดิน จังหวะที่ผมเดินลงมาเป็นทางลาดลงมาอย่างเงี้ยครับผม
สายตาผมมองตรงไป ผมเห็นมีไฟดวงหนึ่งวูบแล้วดับลงตรงเถียงนา
อารมณ์เหมือนคนสูบบุหรี่อะฮะ ผมก็อืมหรือว่า หรือว่า คนสูบบุหรี่แล้วกลิ่นลอยขึ้นไป อืม
ก็คิด มันจะลอยไกลขนาดนั้นเลยเหรอเดินเพราะว่าจากศาลาตรงกุฏิอะครับ
ลงมาประมาณสองร้อยเมตร ถ้าคนสูบบุหรี่กลิ่นไม่น่าจะถึงขนาดนั้นครับ
แต่ไม่รู้อะไรดนใจเราอยากจะเดินลงไปข้างล่างถามว่าฝ่าฝืนคำสั่งไหม
ใช่แต่ตอนนั้นลืมนึกไปพี่แจ๊ค ผมก็เดินลงมาเสร็จปุ๊บเดินลงมาเรื่อย
ก็จะเห็นไฟวาบอยู่เรื่อยๆพอใกล้จังหวะสิบยี่สิบเมตร
ก็ได้ยินเสียงคนแก่เรียกขึ้นมา มอม แต่ณตอนนั้นผมไม่รู้ว่าหม่อมคืออะไร
ผมก็เดินลงมาอีกมอมผมก็ไม่ตอบเพราะผมไม่ได้ชื่อหม่อมเนี่ยฮะ ครับ
ปู่อ่าก็ได้เสียงเสียงเสียงคนแก่ท่านเนี้ยก็เรียกเข้ามาอีกมอมนั่นละ อืม อืม
ผมก็พอมาถึงระยะประมาณสิบเมตรก็พอเห็นหน้ากันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเอ่อ
คืนเดือนหงายแล้วพระจันทร์ค่อนข้างที่สว่างอยู่แล้วไงครับ
ผมก็ชี้ตัวเอง ตาเรียกพระเหรอ มอมนั่นละ อืม ก็เดินเข้าไป อืม อืม
จังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ยผมเห็นคุณตา อารมณ์เหมือนเป็นชาวบ้านที่แบบเหมือนคนโบราณนะฮะ
แต่ว่าตัวไม่ได้สูงมากผิวคล้ำมือใหญ่ แล้วก็นั่งสูบบุหรี่ตรงเถียงนา ครับ
ผมก็เลยเดินลงไปข้าง พอไปถึง อ่า ข้างหน้าที่ประจันหน้ากับคุณตา อืม
ถามว่าคุณตาเรียกพระเหรอเรียกมอมนั่นแหละอ่า
บอกคุณตามีอะไรทำไมมานั่งนั่งตรงนี้คนเดียว

คุณตาพูดกลับมาสั้นว่ามาเฝ้า

ที่นี่ก็มีแค่ป่ามันกับกับป่าต้นศักดิ์นี่นะฮะ
ตาก็ยิ้มมาเฝ้า

ผมก็คิดว่าตาน่ะอยากจะมีเวลาส่วนตัว
ผมก็เลยบอกคุณตาว่างั้นพระเดินกลับกุฏิแล้วนะ
ตาก็ไม่พูดอะไรแต่สูบบุหรี่เสร็จปุ๊บ
จังหวะผมหันหลัง มอม กลัวผีไหม
หันมาคุณตาว่าไงนะครับ กลัวผีไหม
ผมก็มองหน้าผมไม่รู้ว่าที่ที่คุณตาถามเนี่ย
เพื่อต้องการที่จะลองใจหรือ ว่าอะไรก็แล้วแต่ อืม
ผมก็เลยบอกกับคุณตาไปว่าตาพระมาบวช
พระมาถือศิลปฏิบัติธรรม อืม
ถ้าพระปฏิบัติดี จะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผี
แต่ถ้าพระปฏิบัติไม่ดี พระก็จะกลัวผีเขา
เพราะพระปฏิบัติไม่ดีบอกตาแบบนี้
ตาก็มองหน้ามองหน้าผมแต่ว่า
ในสายตาของคุณตาครับเหมือนกำลังที่แบบ เพ่ง
เพ่งว่าเหมือนหาคำตอบอะไรจากใจเรา
แต่ในใจเราเราถามว่าเรากลัวไหม
เรารู้สึกงงมากกว่าว่าทำไมคุณตาถึงได้มามามาถามแบบนี้
บอกว่างั้นผมขอตัวนะตา
ตาก็บอกว่า เดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บพี่แจ๊ค
ผมหันไปหาตาอีกทีหนึ่งผมไม่เห็นเงา
ไม่อยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่ไม่เห็นไฟแล้วครับ
ผมก็เลยคิดว่าตาอาจจะเลิกสูบบุหรี่แล้ว
แต่มันคือคืนเดือนหงาย ซึ่ง ห้าสิบเมตรร้อยเมตรอะ
ถ้าคนนั่งอยู่ที่เถียงนามันน่าจะเห็นเงาอะไรบ้าง
นี่คือสิ่งที่ผมคิด แต่ถามว่ากลัวไหม
แต่ก่อนนี้บอกเลยว่าไม่เชื่ออย่างที่บอกพี่แจ๊คไปแล้ว
แต่พอมาเจอแบบนี้ถามว่ากลัวไหม
เรา ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่ว่าเฮ้ยคนกลัวผี
แต่เราแค่รู้สึกว่า แปลกใจตกใจมากกว่า

นี่คือสำหรับคืนวันโกนวันแรก
ผมกลับขึ้นมาเสร็จปุ๊บพี่แจ๊ค
แต่ความที่มันดึกแล้วผมก็เลยไม่ได้มา มาหาหลวงตา
เพราะคือแยกกันจำวัดก็นอน
แต่พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าทั้งคืนผมได้กลิ่นยาเส้นลอยมาทั้งคืนเลย
พอเสร็จปุ๊บตอนเช้าก็ตื่นมา
คือตอนเช้าตื่นมาเป็นวันพระใช่ไหมครับ
วันพระไม่ได้มีข้อห้ามนี่ผมก็ทำวัดสวดมนต์ปกติ
ผมมีเรื่องอยากจะถามหลวงปู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ผมไม่กล้าเล่าเลยตัดสินใจไม่เล่าดีกว่า
เราอาจจะคิดไปเองหรือว่าคุณตาที่เราเจอเนี่ย
เป็นชาวบ้านที่มาเฝ้าเถียงนากลางคืน

พอตกเย็นสี่ห้าโมงเย็นผมเห็นหลวงปู่ท่านอะส่งน้ำ อืม

ปู่บอกมีนิมนต์วัดล่างอีกแล้ว อืม
ก็ก็เลยปู่เท่ากับว่าผมก็อยู่วัดคนเดียวใช่ไหม ครับ

แล้วปู่ก็แต่งจีวอนแล้วก็ลงไปอะครับ
นี่คือวันที่สองวันที่สองที่เป็นที่เอ่อที่ที่ที่เป็นวันพระ

ซึ่งปู่บอกเราว่า ถ้าได้ยินได้เห็นได้กลิ่นได้เสียงอะไร

แต่วันนี้ผมน่ะเดินไปเดินจงกลมรอบเจดี
ที่เจดีที่สร้างค้างไว้อยู่ยังไม่เสร็จ
รอบวัดไม่ได้ปลูกไม้หอม
แต่เย็นนี้เป็นเย็นวันแรกที่เราได้กลิ่น
กลิ่นอารมณ์เหมือน ดอกราตี

แต่พอปู่บอกว่าถ้าได้กลิ่นหรือรู้สึกอะไรให้ทำเฉยไว้
วันนั้นสามทุ่มผมรีบกลับเข้ามาจำวัด อืม
ผมก็นอนแล้วผมก็ภาวนา
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส
คือกลายเป็นบทสวดประจำของเราไปแล้วว่า
ถ้าเวลาทุกครั้งที่เราเราเราเราเรานึกถึงได้เราจะสวดบทนี้บทมงกุฎพระพุทธเจ้า
วันนี้เป็นวันแรก ที่ค่อนข้างผมเจอบททดสอบหนักพี่แจ๊ค
เพราะว่าอะไรสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น
เหมือนเรากินยาพาราแก้อักเสบแล้วมันสลึม
ลือ เรา ได้ยินเสียง เหมือนมีงานมหรสพพี่แจ๊ค
เหมือนได้ยินเสียงเหมือนเครื่องมโหลี
ได้ยินเสียงคนจ๊อกแจ๊กจอแจ ได้กลิ่นหอมไปหมด
ซึ่งณตอนนั้นเขารู้สึกว่าเหมือน
ผมไม่รู้สึกว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันไหมว่าอารมณ์กึ่งหลับกึ่งตื่น
แล้วเราเคลื่อนไหวเราขยับอะไรไม่ได้ มันเป็นมันเป็นอาการแบบนั้น
แต่ผมพยายามที่จะรวบรวมสมาธิแล้วก็มองว่าเราเป็นพระผีไม่อำหรอก
คือเรามีสติเรารู้ตัวแต่เราพลิกตัวไม่ได้ แล้วเราเรียกว่าได้กลิ่นได้เสียง อืม
แต่เราลืมตาไม่ขึ้น จะเงี้ยทั้งคืน
นี่คือทั้งคืนของวันวันวันพระ อืม ซึ่งหลวงปู่กลับมาตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ แต่ผมความรู้สึกว่าผมเหนื่อยพี่แจ๊คผมไม่อยากลุกไปหาหลวงปู่เลยอะ
ก็ตอนเช้ามาก็ไปรับบาท
หลวงปู่ถามมาว่าเมื่อคืนหลับสบายไหม อืม
ผมคิดว่าผมโดนโดนทดสอบอยู่แน่เลยพี่แจ๊ค
ผมเลยตอบกับหลวงปู่ว่าหลับสบายปู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อืม
หลวงปู่บอกว่าแน่ใจนะท่านไม่มุสานะ อืม
ผมก็เลือกที่จะเงียบเพราะเราเรารู้สึกว่าเราโกหกหลวงปู่ไม่ได้

แล้ว วันต่อมาก็เป็นวันปกติ

แต่ในทุกวันโกน

ผมรู้สึกอยากเดินกลับไปที่เถียงนาอีกครั้ง

ผมเดินไปเห็น

คือทุกวันโกนกับวันพระหลวงปู่จะไม่อยู่วัด
วันโกนผมเดินไปผมเห็นไฟวาบแล้ว อืม
เสียงเลยมาเสียงลอยมาเลยมอม
แต่เป็นสำเนียงอีสานนะครับ ครับ
ผมก็เดินไปคุณตาสวัสดี
ตาก็บอกว่าเป็นไงบ้าง

ดีครับ คุณตาได้ปฏิบัติเยอะเลย

แต่คืออย่างที่บอกว่าสำเนียงของคุณตาเนี่ยฟังยากพี่แจ๊ค
แต่พอกลับมาว่าเออรู้ได้รับแล้ว

ความรู้สึกว่าระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย
ผมรู้สึกว่าคุณตากำลังที่จะ
เหมือนกำลังทดสอบอะไรผมอยู่

ผมก็นั่งนั่งมองคุณตาแบบว่า

ผมก็เลยบอกว่าตาผมไม่ได้ชอบดูดวงนะ

มันมีอะไรน่าค้นหา

คุณตาบอกว่าไอ้วิชาสมัยใหม่อะ

มันไม่เหมือนของเก่าที่เรียนมา อืม

ชอบชอบชอบศึกษาศาสตร์นี้

ผมเลยถามเลยว่าคุณตา

หรืออยากรู้เพราะเอาไปใช้งานต่อ
บอกว่าที่ผมเรียนมาหลายปี

ไม่ได้อยากรู้เพราะแค่อยากรู้

คนเราเนี่ยมีสัจจะวาจาเป็นที่ตั้ง อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิชาคาถาอาคม

พวกคุณสัยมันล้วนมีจริง

สิ่งที่เราเรียนอยู่ด้วย

แต่คุณตาไม่ได้ตอบว่ารู้หรือไม่รู้

บอกว่าตาผมอยู่แค่เดือนเดียวเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว

นี่คือครั้งที่สองที่ผมเจอคุณตานะครับ

คืนวันโกนผมจะได้กลิ่น
กลิ่นยาสูบตลอดเวลาพี่แจ๊ค

เหมือนเดิมทุกอย่างมหรสบทุกอย่าง
นะครับนี่คือเหตุการณ์พระที่สอง อืม
ก่อนที่จะก่อนที่ผมจะศึก ครับ

ทำไมหลวงปู่ชอบทิ้งให้เราอยู่วัดคนเดียวตลอดเวลา
ในช่วงที่เป็นวันโกนกับวันพระ นะครับ อืม
แล้วอะไรทำให้เราปักหนัก
ที่ไม่คุยกับหลวงปู่ในในวันธรรมดา
เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ พอมาก่อนที่ผมจะสึกก็จะเจอพระกับโกน
ที่สาม คือพระกับโกนที่สามเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยฮะ
จะเป็นอาการที่แบบว่าเดินลงมาพี่แจ๊คแล้วเจอเราอยากเดินไปที่เถียงนา
อันเนี้ย เดินไปเสร็จปุ๊บ มันรู้สึกผิดหวัง อืม
ไม่เจอคุณตาอืมไม่เจอคุณตาอยู่ที่เถียงนาครับ
ผมก็ไม่ผมก็เดินกลับแต่ผมมาเจอคุณตาอยู่ตรงไหนพี่แจ๊ค
อยู่ตรงฐานพระตรงเจดีที่เรากำลังสร้างอยู่ อืม
ผมเดินไปใกล้ใกล้ คุณตาถามว่า หาค่าอยู่เหรอ
ใช้คำว่าฆ่าด้วยนะครับหาฆ่าอยู่เหรอบอกว่า
คุณตาเป็นยังไงบ้างวันนี้อยากคุยกับคุณตาจัง
เพราะว่า เพราะว่าจะศึกแล้ว คุณตาบอกว่า
เคยขึ้นไปบนถ้ำหรือยัง อืม ผมบอกตาว่า ตา จะขึ้นหลายรอบแล้วนะ
แต่หลวงปู่ท่านไม่ให้ขึ้น หลวงปู่บอกว่ายังไม่มีเลิก ครับ
ตาพูดสวนกลับมาเลยว่าได้ให้ไปอืม
ตาตาพูดสวนกันมาอย่างงี้พี่แจ๊คผมก็เลยบอกว่า อ่า
หลวงปู่ยังไม่อนุญาตเลยครับตาเราจะขึ้นไปไม่ได้
เพราะหลวงปู่บอกว่า คือหลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่า
มีชาวบ้านนะครับแอบเข้าไป แล้วโดนงูกัด อืม อื
แล้วก็ สิ้นอยู่ข้างบนเสียอยู่ข้างบน
หลวงปู่พูดประมาณว่า ท่านไม่อนุญาตแต่ท่านของหลวงปู่เนี่ย
ไม่ได้บอกว่าท่านคือท่านไหนอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้หรือจะเป็นบุคคลที่อยู่ใน
พบภูมิที่ทับซ้อนกับกับอ่าวัดนี้พี่แจ๊คเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตาบอกว่าตาให้ไปไปได้ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับตา อืม
บอกว่าเดี๋ยวรอหลวงปู่พาขึ้นไปดีกว่า ตาก็บอกว่าดีแล้วอืม อืม
รักษาคำพูด ครับ เหมือนเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราคุยกับคุณตาท่านเนี้ย
พี่แจ๊ค เราจะรู้สึกว่าคุยแล้วมีการทดสอบเราไปในตัว อืม
แล้วก็ท่านเวลาท่านพูดอะไรเนี่ยผมจะให้ท่านพูดสองรอบ
เพราะผมไม่เข้าใจ ในสิ่งที่อย่างทั้งคำศัพท์ทั้งอะไรประมาณนี้อืม
พี่แจ๊ค จน บอกว่าคุณตางั้นผมขอไปจำวัดก่อน
พระไปจำวัดก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระต้องตื่นเช้า
คืนนั้นพี่แจ๊ค ได้ยินเสียงตะโกนหม่อม หม่อม แต่ เสียงมาจากทาง อืม
ปลายเท้าของเรา ครับ ผมก็ลืมตาขึ้นมา ผมก็นอนแบบว่าไม่ไม่ไม่ส่งเสียงขานรับ
ไม่อะไรทั้งนั้น สักพักเสียงอ่ากลิ่นยาสูบอะฮะมา อืม
แล้วก็มาเสียงเป็น อิติปิโส เป็นเสียง เสียงสวด เสียงสวด บทสวด อืม
อยู่อย่างเงี้ยพี่แจ๊คผมก็นอนผมว่าแล้วคุณตาต้องไม่ใช่คนแน่เลย อืม
ถามว่ากลัวไหมคืออย่างที่บอกว่าเราเป็นพระ มีสองอย่าง
ถ้าไม่หลอกก็มาขอส่วนบุญ ครับ แล้วก็มองว่าคุณตา
ถ้าคุณตาอยากให้พระอะไรทำอะไรให้ก็บอก

แต่ถ้าจะให้พระขึ้นไปบนถ้ำเลยพระไม่ไป อืม
พอเราพูดปุ๊บเนี่ยพี่แจ๊คมันมีเสียงเหมือนหินหรือว่าอะไรลนลงสารา
บนหลังคาบนหลังคาสารตายายที่อยู่ปลายเท้าอะครับ
ตุ๊บอารมณ์เหมือนมีคนปลาปลาหินเข้ามาอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าคุณตาไม่พอใจหรือเปล่า
เสร็จปุ๊บผมก็นอนพยายามทำทำใจว่าคือพยายาม
พยายามแบบว่าผ่อนคลายปล่อยว่างเบาสบายปล่อยว่างเบาสบาย
จนเคลิ้มหลับครับพอเคลิ้มหลับเสร็จปุ๊บพี่แจ๊คฝันเหมือน
เหมือนตัวเองฝันว่าคุณตามายืนปลายเท้า อืม
เราก็เรียกหม่อม อืม ขึ้นไปถ้ำกัน ครับ ขึ้นไปถ้ำกัน ก็เลยบอกว่า
ตาไม่ไป ไปเถอะตาให้ ในในฝันเนี่ยเหมือนเหมือนฝืนไม่ได้
พอมันฝืนไม่ได้เสร็จปุ๊บเราเหมือนเดินตามคุณตาไป
แต่ในฝันพี่แจ๊คเราไม่ได้ใส่รองเท้านะอืม
เดินตามคุณตาไปแล้วในใจมีสองอย่างคือ เราจะได้ขึ้นไปถ้ำกับคุณตาตอน
ตอนคือเราอยากไปถ้ำตอนกลางคืนอยู่แล้วพี่แจ๊ค แต่อันที่สองไม่ได้ ครับ
ใจมันภาวะพวงว่าว่าไม่ได้เดี๋ยวหลวงปู่ตำหนิ
เดี๋ยวหลวงปู่ว่าเพราะหลวงปู่บอกว่าไม่ให้ขึ้นยังไม่มีเลิก ก็ในใจในในฝันนะฮะมัน ครับ
เถียงอย่างเงี้ยไปไม่ไปไปไม่ ไป แต่เราก็เดินตามตาไปจนถึงทางขึ้นก่อนที่จะขึ้นถ้ำที่มีพระใหญ่ที่อยู่บน เนินเขา ผมก็บอกคุณตาพระไม่ไปนะ พระรอหลวงปู่อนุญาตก่อน อืม อืม อืม อืม
เพราะหลวงปู่เป็นเจ้าของที่นี่ จังหวะที่ผมจะจะจะวกตัวกลับในฝัน
ผมได้ยินเสียง บุญมันได้แค่นี้ประมาณนี้ครับ
ตาพูดว่า ไม่ไม่ไม่พอใจเลยพี่แจ๊คไม่พอใจเลยว่า เหมือนตัดพ้อไม่พอใจอะ
บุญมันได้แค่นี้ ผมก็ในฝันคือ เดินกลับมาที่ตัวเองนอน ครับ
ต้องตื่นมาทำวัด ครับ พอตื่นมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
จังหวะที่ผมลืมตาขึ้นมา มันมันมืดนะฮะ
อยู่ ขึ้นมาอ้าวหลวงปู่ยืนมองดูเรา มองคือยืน ครับ
เอามือไพ่หลังแล้วก็มองโชคหน้ามาอย่างเงี้ย ผมคือบอกว่า
ผมรู้สึกแบบว่าน้ำตาไหลอะพี่แจ๊คทั้งดีใจ
ทั้งทั้งกลัวทั้งอารมณ์เหมือนเด็กที่ทำผิดแล้ว
ถูกจับได้ครับ หลวงปู่ก็เลยไล่ให้ไปล้างหน้าแปลงฟัน
สวดมนต์เสร็จปุ๊บไปรับบาทกลับมาหลวงปู่ก็เลยเรียกมา
นั่งคุยอืมเพราะว่าวันนี้คือวันพระวันนี้คือวัน
พระแล้วอีกสองสามวันผมจะสึกตามเลิก หลวงปู่ถาม
ว่ามีอะไรจะเล่าให้ปู่ฟังไหม อืม ก็เลยเล่า
แต่ตั้งแต่วันแรกเลยว่าที่ปู่ลงไปวัดล่าง ผมลืม อืม
ไปว่าเป็น ไปสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่
ทำไมถึงสั่งห้าม อืม
หลวงปู่เฉลยมานะพี่แจ๊คครับ
หลวงปู่บอกว่าวัดนี้ก่อนที่จะย้ายลงมาข้างล่าง
เป็นป่ามันของคุณตาคนหนึ่ง
แล้วคุณตาเนี่ยเขามีความตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรเพื่อศาสนาอยู่แล้ว
ก็เลยยกพื้นที่สิบไร่ แล้วก็ถางไร่มันเอง
ใช้เครื่องตัดไร้มันเองให้มันเตียนด้วยคุณตากับกับในครอบครัวฮะ
เพื่อเอาที่ดินตัวเนี้ยถวายวัด สอง อืม
คุณตาความที่อายุเยอะแล้วเป็นลมแดด
ท่านคือคือท่านใช้รถไถอะครับแล้วหน้ามืดตกลงมาโดนทับ
เสียอยู่บนที่ตรงเถียงนา
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงตั้งสารตายาย
ตอนแรกมีแค่ตาอย่างเดียวไม่มียาย
คือในศาลนะคะพี่แจ๊คต้องบอกว่าเป็นศาล
เป็นไม้ที่เขาทำขึ้นมาแบบชาวบ้านเป็นวงสังกษี
แล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นตุ๊กตาปั้นตายาย

อิ่มบุญสุขสรรค์เลยประมาณเนี้ย
สรุปหลวงตาหลวงปู่ให้เดินไปที่ศาลตายาย
เราให้มองเข้าไปว่าเห็นอะไร
พี่แจ๊คหลังรูปปั้นตายายอะครับ
เป็นรูปของคุณตาที่ผมเห็นอยู่
เจ้าของที่ เจ้าของที่ตรงนี้

ผมก็แบบปู่ปู่บอกเนี่ยไง
ปู่ถึงบอกว่าวันโกนไม่ให้สวดมนต์

ที่จิตวิญญาณหรือวิญญาณทั้งหลาย

คุณตาตายไปด้วยวาระจิต
ที่เป็นห่วงเพราะกำลังไถพื้นที่
เพื่อจะสร้างวัดแล้วเป็นลมตายไปก่อน
คุณตายังผูกอยู่ว่าจะต้องสร้างวัดให้เสร็จหรือเป็นห่วงวัด
หลวงปู่บอกว่าการที่เราสวดมนต์ในวันโกน
เหมือนเป็นการผูกรั้งให้เขาอยู่ณที่ตรงนี้
นะครับสามทำไมไม่ให้ออกไปกลางคืน
หลังสามทุ่มต้องต้องระบุสามทุ่มด้วยนะครับ
หรือว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว

หรือวันพระถ้าได้ยินได้เห็นได้กลิ่นอะไร ให้ปล่อยวาง อืม
เพราะว่าหลวงปู่ให้ผลว่า
ความที่วัดนี้ อยู่บนมิติทับซ้อน
อีกพบภูมิหนึ่งที่เรียกว่าเมืองบางบทหรือเมืองลับแลครับ
ซึ่ง ถ้าคนเคยศึกษาเรื่องนี้เขาจะรู้ว่าคนในมิติเนี้ย
เขาจะศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนามาก
และเรื่องของการไม่พูดโกหก
หรือการให้สัจจะวาจา
ดังนั้นปู่บอกว่าเวลาสามทุ่ม
เป็นเวลาที่ทั้งสองโลกอะครับ

พอมันแคล็กเสร็จปุ๊บมันจะจูนกันง่าย

สาเหตุเนี้ยเลยไม่ให้เดินออกนอกวัดตอนกลางคืน
เพราะว่ากลัวไปแล้วไม่ได้กลับ
เลยถามปู่ว่าปู่มีแล้วใช่ไหม
ปู่บอกว่ามี มี
ปู่เล่าให้ฟังว่ามีคนมาจากกรุงเทพเหมือนกันนี่แหละ
แต่ว่าเขามานุ่งขาวห่มขาว
แต่เขามาเพราะว่าเขามาด้วยใจไม่พร้อม
เขามาด้วยต้องต้องฝืนมาพี่แจ๊ค
แล้วในระหว่างที่เขาถือปฏิบัติเจ็ดวันเนี่ย

ใจเขาไม่ได้เป็นกุศล
แล้วเวลาปู่ ทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวในวัด อืม
เขาก็จะสะบดคำหยาบคายอะไรออกมา อืม
ก็เลยอารมณ์เหมือนกับว่าไปเจออีกทีนึงคือ
หายไปจากวัดประมาณคืนหนึ่ง

คือคือหลวงปู่ก็เลยสั่งห้ามว่าเฮ้ยไม่ได้นะ
เรื่องแบบนี้คือที่แรงจริง
สองสาเหตุที่ปู่ปล่อยหลวงปู่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวบนวัด
ปู่ต้องการทดสอบจิตใจ ทดสอบจริง
ว่าครั้งนี้มาบวชเพราะอะไร
ปู่อยากรู้ว่าเราจะสามารถ
เอาเรียกว่าไงนะ manage คือ จัดจัดการแก้ไขปัญหาอืม

ใช่เพราะปู่สอนเสมอว่าให้ปล่อยวาง
ให้ปล่อยวางนี่คือนี่นี่คือหัวใจหลักของการการที่ปู่สอนเลยนะฮะ
มาในเรื่องของการบำเพ็ญภาวนา อืม
สองปู่บอกว่าวันพระที่เราได้เห็น
กลิ่นรูปเสียงรสและกระทั่งเสียงมโหรีอะไร
คือเป็นเขาขึ้นมา เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าในวันพระ
แล้วเขาก็จะมาเหมือนเป็นงานรื่นเริงสโมสรกัน
ปู่ตั้งใจที่จะทิ้งเราไว้เพื่อทดสอบจิต
นะครับสามที่คุณตาไม่ไม่ไม่พอใจ
ไม่พอใจว่าเราไม่ตามคุณตาไป
ปู่บอกว่าก็ดีแล้วเพราะว่าคุณตามาทดสอบ
เพราะเพราะคนที่อยากเข้าไปในถ้ำ

แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นก็คือ

เท้าผมเปื้อนดินแดง

เหมือนเราได้เดินไปจริง
ในขณะที่เราเราเหมือนรู้สึกว่า
กึ่งหลับกึ่งตื่นในความฝัน
เสร็จปุ๊บหลวงปู่ก็เลยให้ไปจุดทูบ
บอกคุณตาแต่ไม่ต้องยกมือไห้เพราะเราเป็นพระ

แล้วสิ่งที่เราไม่ตามไป
อย่าให้คุณตาถือโทษโกรธเครื่อง
ถือว่าบุญบุญเรายังขอสร้างต่อเพื่อมาให้ในตรงนี้

เราก็ยังคงกลับมาสรุปด้วย

การที่คนเราจะบวช

เพราะว่าการบวชมันก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องของอะไรพวกนี้นะ
แล้วส่วนมากพระใหม่ที่เข้าไปบวชนะครับ

มาทำบุญมาใดก็แล้ว
แต่อันนี้เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณการแล้ว
ส่วนในเรื่องของจิตผูกพันของคุณตาที่
ยังคงตั้งจิตที่จะถางพื้นที่ตรงนี้

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเรื่องของการบวช

เป็นคติสอนใจได้อย่างหนึ่งว่า
ถ้าคนเราถ้าคิดจะบวชจริง
ต้องบวชด้วยใจที่แน่แน่วจริง
อย่าบวชเพียงแค่ให้ผ่านไปวัน

ที่มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ขอบคุณคุณชี้มากมาก นะครับขอบคุณ ครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่แจ๊ คขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ
ประสบการณ์ลี้ลับแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีซะทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
และเมมลงโทรศัพท์ไว้เลยครับสี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะจ๊ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีทุกคนครับครับขอบคุณชี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ
Episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ